คุณผู้ชมคะมาถึงเรื่องของจ่าจำปาบ้าง
จ่าจำปาที่ไปเถียงกับผู้ว่าตรัง
คือจ่าจะใช้เส้นทางลัดตรงนั้นเพื่อที่จะไปหาแม่

แต่ปรากฏว่าเส้นทางตรงนั้นมีด่านตรวจแล้วเส้นทางปิด
ทีนี้ก็มีการเถียงกันแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
คำสั่งออกมาสั่งขังจ่าจำปาสี่สิบห้าวัน

ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยมีการคืนความยุติธรรมให้กับจ๋าจำปา
คือต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้โอ้โหถูกแชร์ในโลกโซเชียลเยอะมากเลยนะครับ
ว่าโอ้โหจ่าคนนึงจะฝ่าฝืนคำสั่งจะฝ่าด่านนี้ไปให้ได้
แล้วผู้ว่าก็มาตรวจตรงด่านนี้พอดี

ต้องค่ะทีนี้พอหลังจากคลิปดัง
แล้วก็จ่าจำปาถูกสั่งลงโทษเนี่ยนะคะล่าสุดเนี่ย
เห็นว่าจะมีการพิจารณาทบทวนคำสั่ง
การลงโทษของจ่าจำปาใหม่อีกนะคะ
ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ทหารกำลังจะผ่านด่านตรวจ
แล้วก็มีการเถียงกันกับนายลือชัยเจริญทรัพย์

เพราะว่าตอนนั้นผู้ว่าอยู่ที่ด่านนี้พอดี
กำลังตรวจด่านย่อยที่ตำบลหนองบัวอำเภอรัศดา
จุดตรงนี้เป็นรอยต่อของจังหวัดตรัง

คือเขาปิดเส้นทางลัดตรงนี้ไงคะ
ห้ามคนเนี่ยนอกพื้นที่เข้ามาห้ามคนในออก
เพื่อให้รถทุกคันที่จะเข้าที่จังหวัดตรัง

แต่ต้องไป ใช้ เส้น ทางที่ผ่านจุด คัดกรองโรคโควิด สิบเก้า วัย รุ่น เต้นเย้ยเคอร์ฟิว
คือไปใช้เส้น ทางหลัก ค่ะ คุณผู้ชมพี่ว่าเบลอไปก่อน ก็ได้นะ

แล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา

ก็มีการไปสอบถามทางผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเหมือนกันนะครับ
ว่าก็บอกว่าก็ไม่อยากแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้
แต่ยืนยันว่าถ้าจะเข้าจังหวัดตรัง

เพราะเจตนาสำคัญที่สุดคือการยับยั้งและป้องกันโควิด สิบเก้า
ดังนั้นต้องผ่านด่านหลักที่กำหนดไว้เท่านั้น
ผู้ว่าตอนนั้นก็ให้สัมภาษณ์มาสั้นแค่นี้เองนะครับ
ส่วนเป็นการลงโทษอะไรกับจ๋าจำปา

ใช่ค่ะแต่ทีนี้เรื่องของจ่าจำปา
เขาก็ให้ข้อมูลจ่าจำปาก็คือจ่าสิบเอกพีรศักดิ์จำปานะคะ
ซึ่งเป็นทหารสังกัดกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลที่ห้า

ค่ายเทพศตรีศรีสุนทรที่อำเภอทุ่งสงศ์

ซึ่งจ่าจำปาเนี่ยไม่ใช่คนจังหวัดตรังนะ
แต่ต้องเดินทางไปกลับเพื่อที่จะไปดูแลแม่
แล้วแม่จ่าจำปาเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่ที่จังหวัดตรัง
จ่าก็ต้องข้ามจังหวัดนะฮะจากนครศรีไปตรังนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้มันก็เลยกลายมาเป็นประเด็น
เพราะว่าพอหลังจากเกิดเรื่องแล้ว
พันเอกอภินันแจ่มแจ้งเสนาธิการ
กองพลทหารราบที่ ห้า ค่ายเทพสตรีศรีสุนทรที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย
มีคำสั่งออกมา มีคำสั่งออกมาบอกว่า
สั่งขังจ่าจำปาหรือว่าจำขังหรือจำคุกเนี่ยนะคะ
เป็นระยะเวลา สี่สิบห้า วัน
ที่เรือนจำมณฑนทหารบกที่ สี่สิบสาม
แล้วก็สั่งด้วยนะให้งดบำเน็ตประจำปีหกสามปีนี้ครึ่งปีหลัง
หลังจากนั้นก็ให้ส่งตัวจ่าจำปาไปฝึกทบทวนวินัยทหาร
ที่ศูนย์ฝึกทำรงวินัยกองทัพภาคที่สี่
นอกจากนี้เนี่ยคำสั่งนี้ก็มีการย้ายพันตรีลิขิตชาดา
ผู้บังคับกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลที่ห้า
ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของจ่าสิบเอกพีรศักดิ์หรือว่าจ่าจำปา
ให้ไปปฏิบัติหน้าที่ที่กองบัญชาการกองพลทหารราบที่ห้า
แล้วหนึ่งในคณะนายเสนาธิการของกองทัพภาคที่สี่
ก็เปิดเผยนะคะบอกว่าจากการประสานงาน
เป็นการภายในกันกับผู้บังคับบัญชาระดับสูง
ล่าสุดเนี่ยอาจจะมีการทบทวนคำสั่ง
ของเสนาธิการกองพลทหารราบที่ ห้า ในกรณีนี้
ถ้าเกิดมีการตรวจสอบข้อได้จริงรอบด้านเพิ่มเติมของกองทัพนะคะ
ต้องเรียบเรียงวันซะหน่อยหนึ่ง
เพราะว่าเกิดเหตุวันที่สิบห้าใช่ไหมที่ด่านที่จังหวัดตรัง
วันที่ สิบเจ็ด สิบเจ็ด มีคำสั่งออกมาอย่างที่คุณอาริยาอ่านให้ฟัง
งดบำเน็ตทั้งเรื่องของการถูกคุมขัง

แต่ว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์วันที่ สิบห้า
ทางหน่วยงานที่ดูแลจ่าจำปาโดยตรง
ก็ต้องขอข้อมูลจากจ่าจำปาก่อนที่จะออกคำสั่งออกมา
เพราะว่าวันที่ สิบหก เมษายนที่ผ่านมา
คือจ่าจำปาก็เขียนจดหมายในการชี้แจงสิ่งที่ตนเองกระทำไป
ให้กับผู้บังคับบัญชาได้รับทราบว่าเหตุผลคนใด
กระผมถึงมีความจำเป็นต้องเดินทางผ่านด่านนี้นะครับ
โดยจดหมายเป็นลายมือของจ่าจำปาว่าลายมือสวยนะ

ในข้อความบอกว่ากระผมมีความจำเป็นต้องเดินทางไปพามารดา
ซึ่งป่วยด้วยโรคประจำตัวคือสมองซีกซ้ายตีบ
พากินสันและโรคเบาหวานช่วยเหลือตัวเองไม่ได้

นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีอาการอื่นที่มารดาของกับผม
ได้เจ็บได้ป่วยนะฮะ
วันนั้นมารดามีอาการปวดท้องต้องรีบพาไปโรงพยาบาล
ซึ่งหากไปใช้เส้นทางหลักผมจะต้องใช้เวลานาน
ผมจึงขออนุญาตใช้เส้นทางลัด
ซึ่งมีการตั้งด่านตรวจแล้วก็มีการปิดเส้นทาง
โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดตรังอยู่ที่จุดเกิดเหตุในขณะนั้นด้วย
กระผมจึงขอผ่านทางแต่ก็ไม่ได้รับอนุญาต
ด้วยความเป็นห่วงมารดาจึงได้แสดงกิริยาไม่เหมาะสม
ต่อมากระผมได้กลับมาใช้เส้นทางหลัก
และได้พามารดาไปพบแพทย์เป็นที่เรียบร้อย
กระผมขอยอมรับผิดและยอมรับโทษทันทุกสถาน
และกระผมไม่ได้มีเจตนาฝ่าฝืนพรกรและคำสั่งของผู้บังคับบัญชา
แต่อย่างใดที่ทำไปด้วยความเป็นห่วงบุพการี
จึงเรียนมาเพื่อกรุณาพิจารณาควรมิควร
แล้วแต่จะกรุณาลงชื่อจ่าสิบเอกพีรศักดิ์จำป่านะครับอันนี้
ที่จะเขียนด้วยลายมือเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน
พอวันที่สิบเจ็ดก็มีคำสั่งออกมาในการลงโทษทางวินัยจ่าจำปาอยู่ดี
ใช่ค่ะทีนี้พอมีคำสั่งลงโทษเมื่อวันที่สิบเจ็ดใช่ไหม
ปรากฏว่าเมื่อวานคือวันที่ สิบเก้า เมษายนค่ะ
พลตรีสานติสกุลนาคผู้บัญชาการกองพลฐานราบที่ห้าเนี่ย
ก็มีการมอบหมายให้นายทหารแล้วก็ชุดทหารจาก ร้อยราตระเวนระยะไกล
เข้าเยี่ยมแม่ของจ่าสิบเอกพีรศักดิ์หรือว่าจ่าจำปา
นี่ค่ะตอนไปหาถึงที่บ้านเลยนะคะ
ก็ปรากฏว่าคุณแม่เป็นผู้ป่วยติดเตียงจริง
ทีนี้เนี่ยก็ทางต้นสังกัดก็จะต้องมีการดูแลช่วยเหลือ
ติดตามอาการตามความเหมาะสมด้วยนะคะ
เรื่องนี้ผมว่ามีส่วนที่ทำให้ผู้บังคับบัญชา
เขาเปลี่ยนแปลงเรื่องของคำสั่งเพราะว่าโลกโซเชียลเนี่ย
โหกระหน่ำเรื่องนี้มากเลยนะครับ
บอกว่าสงสารจ่าจำปาคือจ่าจำปามีความจำเป็นจริง
ถ้ายังไงก็ขอให้พิจารณาเรื่องของคำสั่งในการลงโทษหน่อย
แล้วก็ทางต้นสังกัดก็ลงพื้นที่ไปเยี่ยมแม่จ๋าจำปา
แล้วก็ไปดูแลในเรื่องนี้เรื่องของการปรับเปลี่ยนคำสั่งนะครับ